สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะนะฮะ โอเควันนี้คือจะจะไม่ตายเพราะโควิดเนี่ย เดี๋ยว

พี่เหมียวก็สองชั้นวันนี้ เพราะว่า เนื่องจาก ต้องแต่งหน้าแล้วใส่หน้ากากก็ตลกอยู่ไม่แต่งได้ไหมอะ
ไม่พี่ก็ติดขนตาแม่วันนี้
หนูแต่งแค่นี้เองปกติทุกวันนี้ครึ่งเดียวข้างบนพอ
แล้ว เอาจริงข้างล่างแต่งทำไมใส่แมสอยู่แล้วไม่เห็น
เพราะว่าเราต้องทิ้งหน้ากากเขียวทุกวันเลยเพราะมันสกปรก
แก้มเกิ้มเราไม่ต้องปัดเลยค่ะทุกวันนี้ นะ
ช่วงเช้าก็ล่าสุดนะฮะยอดของคนที่ติดเชื้อ
มีคนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้หนึ่งร้อยกับอีกเจ็ดราย
สะสมแล้วเนี่ยนะฮะรวมผู้ป่วยทั้งหมดก็คือเก้าร้อยสามสิบสี่รายนะครับ
เป็นผู้ป่วยที่หายดีแล้วเนี่ยเจ็ดสิบรายเสียชีวิตนะครับสี่ราย นะฮะ
แล้วก็แน่นอนครับว่าทางด้านในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับ
โศกระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดรายครับ
รวมผู้ป่วยสะสมเก้าร้อยสามสิบสี่รายผู้ป่วยที่หายดีแล้วเนี่ย
กลับบ้านนะฮะก็เจ็ดสิบรายเสียชีวิตสี่รายอาการหนักสี่ราย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล แปดร้อยหกสิบ รายนะครับตอนนี้
คือแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย

กันมีอาชีพขับรถบขศด้านสถานบันเทิงห้าราย
นักร้องนักดนตรีเจ้าของสถานบันเทิงผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานก่อน
หน้านี้สิบสี่รายมีอาชีพค้าขายพนักงานบริษัทนักศึกษาคนขับแท็กซี่
นะฮะ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมดสิบสามรายด้วยกันนะครับ
เดินทางจากต่างประเทศหกรายทำงานในสถานที่แออัดห้าราย

แล้วก็ยังมีบุคลากรทางการแพทย์สองรายนะครับ
เป็นแพทย์พี่เลี้ยงที่ใช้ทุนปีที่สอง
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับอยู่ในห้องผ่าตัดด้วย
เรียกว่ามีการไปทานข้าวกับเจ้าหน้าที่ต่าง
ทำให้มีกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คนด้วยกัน
บุคลากรในห้องผ่าตัดสิบห้าคนแล้วก็หมอทำงานใกล้ชิดอีกสิบคน
ทั้งหมดนะฮะหยุดพักงานและสังเกตอาการที่บ้าน
ส่วนกลุ่มที่สามนะครับเป็นผู้ป่วยที่รับการ

แต่อยู่ระหว่างรอประวัตินะฮะ
แล้วก็รอการสอบสวนโรคทั้งหมดหกสิบเจ็ดรายด้วยกัน

ไม่ใช่สอง บุคลากรทางการแพทย์สองราย
แต่คนอื่นเนี่ยยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด
แต่ต้องกักตัวแล้วเพราะว่าไปทำงานอยู่ร่วมกัน ยี่สิบห้าคน

ส่วนดารานักแสดงที่ติดนะคะ

คุณลิเดียสลันรัฐเนี่ยก็บอกว่าตัวเองได้เข้าไปรับการรักษาตัว
จากอาการป่วยโควิด สิบเก้า หลายวันแล้ว
ซึ่งก็อัปเดตชีวิตตัวเองหลังเข้ารับการรักษาตัว
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วยแล้วก็การรักษาตัวให้คนอื่นรู้เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดลิเดียก็โพสต์ภาพนี้ผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง
ระบุว่าเพิ่งเข้าใจว่าการร้องไห้ออกมา

ก็บอกว่าแฮชแท็กโควิดเราต้องรอดค่ะ
การพยายามทำใจให้เข้มแข็งบางทีก็ยากเหลือเกิน
ไม่รู้จะระบายที่ไหนแต่เมื่อได้ร้องไห้ออกมา
ก็รู้สึกดีขึ้นแฮชแท็กสู้ ค่ะอ่า
ส่วนนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยหลังจากรับมอบหน้ากาก
ผ้าเคลือบสารกันน้ำและสารต้านแบคทีเรีย
จากบริษัทจัสปานจำกัดจำนวนหนึ่งแสนแพ็คหนึ่งแสนแพ็คนะ

เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นนำไปแจกกับประชาชน
ก็ขอบคุณความร่วมมือจากเอกชนไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

กระทรวงสาธารณสุขมีอุปกรณ์และยาเพียงพอหรือไม่

กระทรวงสาธารณสุขนอกจากจะมีหน้าที่คัดกรองตรวจหารักษา

เพื่อให้สอดรับกับฝ่ายปฏิบัติด้วย
อยากวอนขอประชาชนให้ใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม

ทั้งนี้ได้ทยอยเปิดโรงพยาบาลสนามแล้วโดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการแพทย์เอกชนกองทัพ
เพื่อต้องการเก็บเตียงไว้ที่โรงพยาบาลให้มากที่สุด
แต่ตอนนี้ก็โรงพยาบาลที่อยู่ชายขอบประเทศเนี่ย

หน้ากากเยอะมากไม่มีแม้แต่หน้ากากเขียวธรรมดาก็ไม่มี
ขณะที่นายมงคลพิพัฒน์สัตยานุวงศ์นายกสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและผู้ส่งออกไข่ไก่

กล่าวว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าขณะนี้ไข่ไก่ขาดแคลนจะเริ่มแพงขึ้น
เพราะมีการกักตุลส่งออกไปสิงคโปร์ว่ากระแสดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ขณะนี้ผลผลิตไข่ไก่ของประเทศยังคงออกมาเป็นปกติวันละ สี่สิบ ล้านฟองกว่านะฮะกว่า สี่สิบ ล้านฟอง
ราคาหน้าฟาร์มไข่ไก่คละอยู่ที่ฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์
ถือว่าเป็นราคาที่ทำให้เกษตรกรอยู่ได้
โดยมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สองบาทหกสิบสตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบสตางค์
จากที่เคยขาดทุนมาตลอดเป็นระยะเวลาหลายปี
แม้ว่าขณะนี้ประชาชนจะมีความต้องการบริโภคไข่ไก่มากขึ้นถึงสามเท่าห้าเท่า
จากภาวะปกติ แต่เกษตรกรผู้เลี้ยงไข่ไก่ไก่ไก่ไข่
ก็ยืนยันว่าจะไม่ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาไข่ไก่หน้าฟาร์ม
หากใครพบเห็นการเอาเปรียบหรือตั้งราคาขายสูงเกินจริง
ก็ควรจะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมาย
อันนี้ขอพูดเองนะฮะที่ฉันไปกินข้าวหมูแดงวันนี้เขาบอกว่ามีไข่ไก่ไข่หมด
แล้วพอดิฉันกินเสร็จเขาก็ไปหิ้วมาหนึ่งแผง
ว่าต้องใช้พรุ่งนี้เพิ่งไปได้มาจาก พ่อค้าที่สนิทกันได้ไข่เล็กมา
มันขาดค่ะมีการตุนแน่นอนนะฮะ
ส่วนการส่งไข่ไก่ของไทยส่งออกนั้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไข่ไก่ที่ออกมาทั้งปี
ซึ่งเป็นการส่งออกตามคำสั่งปกติ
ทีนี้คำสั่งซื้อปกติเพื่อรักษาสมดุลปริมาณไข่ไก่ไม่ให้ล้นตลาดในเมืองไทย
ไม่ได้เป็นการส่งออกเพื่อทำกำไรอย่างที่บางคนเข้าใจอย่างไรก็ตาม
แม้ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนแต่ก็ยังไม่ส่งผลต่อการผลิตผลการการต่อผลผลิตไข่ไก่
หลายคนบอกว่าไข่ไก่ขาดตลาดไม่ใช่เพราะเกษตรกรผลิตไข่ไก่ไม่ทันหรือเก็บสต็อกไว้เอง
แต่เป็นเพราะไข่ถูกซื้อไปเป็นสต๊อกในตู้เย็นของแทบทุกบ้าน
ซึ่งเป็นเรื่องไม่เคยเกิดขึ้น คนหนึ่งจะสต็อกได้เท่าไหร่
ดิฉันว่าไม่ใช่ประชาชนละมั้ง
สต๊อกเต็มที่ก็สองแผงอะใช่ไหม

ที่ตรงมันหายไปค่ะมันหายไปจากตลาดจริง

คุณเกา ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี
วรรณยุคจะอ่านว่าเกาไหมเกา
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันอะไรชื่อแปลก เป็นไง พระรับ พระรับ อยู่พระรับเมื่อกี้เขาบอก อยู่อะไรนะคะ
จังหวัดอะไรอะ เมื่อกี้อะไรนะจังหวัดอะไรนะเมื่อกี้ถอย
อ่านไม่ทันของคุณผู้ ชมนะเดี๋ยวจะได้คุย กันเนาะ ท่านผู้ชมอยู่ ไหน ที่บ้านมีไข่ไก่ไหม
มีไข่ไหมลองบอกกันมาหน่อย ลองดูว่าแต่ละบ้านเก็บกันประมาณ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีแต่คนสต๊อกไว้เยอะใครที่สต๊อกใครที่ตุนไข่ไก่เยอะมั่ง
ตอนนี้นะฮะหน้ากากก็ไม่พอ ยังไงดีบอกให้เรากินร้อนช้อนกลางใส่หน้ากาก
แต่มันไม่มีหน้ากากใส่อะ เออนะ ยอดก็พรุ่งนี้คงเป็นพันแล้วล่ะ วันนี้เก้าร้อยกว่าแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะพันแน่นอน ร้อยกว่าคน นะฮะ เพราะวันนี้เก้า เฉลี่ยแล้วขึ้นวันละร้อยกว่าคน ช่วงนี้ ค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะทางด้านของกองสลากนะคะก็เคาะแล้วเลื่อนวันออกลอตเตอรี่หนีโควิด สิบเก้า นะคะงวดต่อไป
ไปเป็นวันที่สองพฤษภาคมค่ะนายพัชระอนันตสินประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แจ้งผลการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องการออกรางวัลของสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนและเป็นการสนองต่อนโยบายของรัฐบาล
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลจึงมีมติให้เปลี่ยนแปลง
การออกรางวัลของสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายน
จากวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้า
ทั้งนี้นะคะวันออกรางวัลที่เลื่อนไปเป็นสองพฤษภาคม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในห่วงเวลานั้นด้วย
หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีการพิจารณา
แล้วก็แจ้งให้ทราบต่อไป ในส่วนของผู้ที่ทำรายการจองสลากไปแล้ว
อันนี้หลายคนถามเลยของงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย
ที่ได้มีการจองสลากในระบบจองล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ทางสำนักงานก็จะโอนเงินคืนให้กับผู้ที่ทำรายการแล้วทั้งหมดนะคะ
โดยจะทำการโอนคืนให้เร็วที่สุด
อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อความต่อเนื่องของการออกสลาก
ซึ่งเป็นการสร้างความหวังแล้วก็โอกาสของประชาชนด้วยนะคะ
ข้อจำกัดของสลากใบที่เราทำธุรกิจนี้มายาวนาน
อาจจำเป็นต้องมีการทบทวนให้มีรูปแบบที่เป็นการลดความเสี่ยง
โดยใช้บริบทเดิมทั้งหมดเพียงแต่เปลี่ยนจากใบมาเป็นจำหน่ายด้วยเครื่อง
เพื่อลดการติดต่อเปลี่ยนมือระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
แล้วก็บุคลากรของสำนักงานสลากเองด้วย
ซึ่งคณะกรรมการก็มอบให้สำนักงานไปดูว่า
เพื่อให้กิจการของสำนักงานสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย
ควรจะเปลี่ยนมาจำหน่ายช่องทางแบบออนไลน์
ทั้งนี้ก็ต้องไม่กระทบกับผู้ขายทั้งหมด โดยให้สำนักงานนะคะไปศึกษา
เพราะหากไวรัสนี้ยาวนานเกินกว่าเดือนหนึ่งสองเดือนอย่างที่เราคาดการณ์เนี่ย
ก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากไม่สามารถดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ได้ค่ะ

ทางชาวบ้านหนองคูจังหวัดสุรินนะคะซึ่งเป็นผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ก็เรียกว่าเขายึดถือประเพณีโบราณมาแบบว่าหลายชั่วอายุคนโดยเชื่อว่าวันที่
วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งตรงกับวันอังคารเป็นวันที่จะเกิดอาเพศขึ้นตามตำนานเล่าขานนะคะคือเดือนห้าอาถรรพ์ บ้างก็บอกว่าจะมีโรคหาระบาดความเชื่อในอดีตจึงต้องอพยพชาวบ้านออกจากบ้าน
หนีโรคร้ายโดยได้สมมุติพากันขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินบางส่วนออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อสร้างบ้านใหม่เป็นบ้านสมมุติในความเชื่อนะคะเมื่อสร้างบ้านเสร็จเนี่ยก็จะมีพิธีขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงอาหารพระสงฆ์แล้วก็บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมู่บ้านใหม่ด้วยแล้วก็เรียกขวัญให้กำลังใจชาวบ้านแล้วก็กลับ

ประกาศออกมาแล้วนะครับแถลงการว่าเจ้าพระชายชาวส่งติดโรคโควิด
สิบเก้า นะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ

รายงานนะครับว่าสำนักพระราชวังคาเรนเฮาส์แถลงนะครับว่า
พระชายชาวเจ้าชายแห่งเวลส์

มกุฎราชกุมารของอังกฤษ
ซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ
แล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงสูงสุด
เนื่องจากพระชนพรรษานั้นสูงด้วยตอนนี้นะฮะ
ทางสำนักพระราชวังคาเรนฮาวส์แถลง
ว่าพระองค์ทรงมีอาการไม่รุนแรงมากนัก

ขณะนี้เนี่ยทรงกักกันตัวเองในณที่ประทับในสกอตแลนด์
พร้อมกับทางคาเมล่าดาเชสแห่งคอนวอล
ก็มีทั้งบีบีซีก็ข่าวนี้ก็ confirm แล้ว
ครับ เนี่ยนะฮะส่งมา ครับ ส่ง นะคะบี บี ซี ด้วย เมื่อชั่วโมงที่แล้ว

ผมครับผม ครับผม ฮะ อ้อย ไปใหญ่แล้ว
ครับ ในช่วงหน้านะ เดี๋ยวเรา เอา ช่วงหน้าเลยใช่ไหม

ไปที่ระยองค่ะ จังหวัดระยองมีการร้องเรียนจากนางบังออนโพเตี๋ยวอ้วมอายุ หกสิบสอง ปีว่า พบวัตถุบางอย่างในขวดน้ำส้มสำเร็จรูปที่อยู่ในสังฆทานค่ะ ฮะ
เรื่องก็มีอยู่ว่านางบังออนเนี่ยเป็นแม่บ้านของวัดบ้านฉาง เมื่อวานนี้เจ้าอาวาสก็นำสังฆทานที่ชาวบ้านนำมาถวายออกมาแกะอะไรเนี่ย
เนี่ยที่อยู่ในขวดน้ำส้มอะ เออเจ้าอาวาสก็เลือกปลากระป๋องไว้ให้พระเณรฉันส่วนน้ำส้มสำเร็จรูปอะท่านก็มอบให้ตน ฮะ
จึงนำมาแช่ไว้ที่ตู้เย็นที่บ้าน จากนั้นลูกชายก็ไปเปิดขวดเพื่อจะดื่ม ก็ตกใจว่ามีอะไรมันลอยอยู่
ก็เลยเทออกมาเป็นยางยืดเหนียวๆลักษณะคล้ายถุงยางอนามัยปะปนโย

ไม่รู้ผมดูไม่ออกเออมันก็คล้ายนะ
มันมีคั่วไหมล่ะแต่มันยืดมากเลยเนอะ
สอบถามคนในบ้านก็ทราบว่าสามีเนี่ยเปิดดื่มไปแล้วสองขวดนะ

ลูกชายเนี่ยก็มาเปิดดื่มต่อ อีก ขวดนึง เออ เอาละเรียบร้อยสบาย
แต่ลูกชายเป็นคนพบแต่สามีเนี่ยเงียบกิบไปไม่รู้ยังไงนะฮะ
เมื่อตรวจสอบข้างขวดก็พบว่าไม่ยังไม่หมดอายุ
ก็เลยนำมาเทตรวจสอบดูทั้งหมดพบว่าที่เหลือทั้งหมดทุกขวดนะมีหมดเลย
เฮ้ย น้ำอะไร เป็นแบบนี้เลย
เป็นลักษณะเนี่ยเหมือนเจลหรือก็เป็นยางยืดแบบนี้ทุกขวดยืดขาดขาดแบบนั้นนะฮะ
คิดว่าน้ำส้มเหล่านี้เป็นของในสังขทานที่ไม่ได้คุณภาพ
ที่เขาแบบจับใส่มาแล้วซื้อสำเร็จรูปมาคุณหนุ่มที่ที่เราไม่ได้เลือก

พระฉันแต่ปลากระป๋อง

ลูกศิษย์วัดอย่างนี้ดิ
นี่คืออยู่ในถังสังขทานคุณไม่เคยซื้อสำเร็จรูปเหรอ

ไม่มีชื่อก็ได้ก็มีนะ

ใครจะไปคิดว่าน้ำส้มพร้อม

เป็นเจลลี่นะ ไปฟังเสียงคุณป้าบังออนซะหน่อยค่ะ
เป็นน้ำส้มอยู่ข้างล่างและไอ้ไอ้

ตรงบอกแม่เอามาเทหมดเลยมันก็หยิบมาให้เราเทหมดเลย

เราก็วิ่งไล่จับในร่องน้ำไง

ไอ้โต้ง ไอ้โต้งว่าแม่ไม่ใช่หรอก

ชู่ไม่อยู่งี้หรอก เหนียวเหนียวเหมือนยางใช่ไหมเนี่ย
มันเหมือนยางตอนแรกเหมือนยางมากเลยอะ

หัวมนต์หมดเลยมันเป็นรอยผูกด้วย

ว่าไปเจอลักษณะเป็นยังไงอะไร
ลูกโป่งไหม เป็นลูกโป่งก็ได้ไหม ก็บอกอย่างนั้น

พี่คือแปลกมากอะ อยู่ทุกขวดที่ที่ที่ที่คุณป้าได้มาคือ คืออะไร

แต่ก็กันส่วนที่จะให้พระเนรฉันไว้
แต่น้ำส้มเนี่ยก็ให้คุณป้าไป

ก็เป็นคนทำงานทำความสะอาด
ให้ไปกิน ฉันน่ะ

ฉันเป็นฉันฉันก็เลยไม่ตอบอย่างนี้ฉันก็จะตอบว่าไม่รู้

เพราะว่าเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมา
คุณแองจี้เนี่ยไปที่สนาม

กับทางคุณคุณกระแมเนี่ยแหละฮะ

เพราะฉะนั้นคุณแองจี้ก็เลยจำเป็นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกัน

ไปตั้งแต่วันที่สิบแต่เขาจะออก

สาม ยี่สิบสี่ เขานับเขานับสิบสามที่
สิบสามเพราะพี่แมททิวประกาศสิบสามมาบางคนก็เออ

จริงต้องนับวันเจอ อืม แต่เขาก็ยังกักอยู่เขายัง

วันนะฮะ ยังสิบสี่วันอยู่ใช่ไหมคุณหนุ่มมี
ส่วนใหญ่แล้วอาการก็คือจะออกในช่วง ห้าถึงเจ็ด วัน
วันเนี่ยคือรอยโรคจะเกิดเร็วที่สุด แน่ๆอ๋อเร็วสุด

สมมุติรับเชื้อมาวันนี้นับไปอีกห้าวัน

มาแน่ถ้าเกิดไม่ห้าวันก็เจ็ด

แต่มันเคยมีคนไปถึงขั้นยี่สิบสี่วัน
นี่ไงก็เราเคยเราเคยดูข่าวอันนี้กัน
แต่ว่าไม่ใช่มาแต่ว่ามันน้อยเฉลี่ยเราไม่มี
เฉลี่ยแทบจะน้อยมากน้อยมากแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
รอยโรคมันเกิดก็คือประมาณนี้ห้าวัน
จากการศึกษาโรคตอนนี้เป็นไปได้ไหมว่าเรารับเชื้อมา

ก็ตอนนี้อยู่ที่ว่าโรคเชื้อมันอยู่กับเราเยอะมากแค่ไหน

สมมุติว่าวันนี้พี่เหมียวติดไปใช่ไหมฮะ

เหมียวสมมุติอาจจะเข้าไปสักห้าตัวสิบตัวแล้วแต่นะ

มันก็จะเข้าไปฟักตัวไปเพาะไปอะไรของมัน

จนกระทั่งมันแข็งกล้าขึ้นมาอีกห้าวันต่อมา
พี่เหมียวไอจามไม่สบายมีโรครอยของโรค

ไอ้วันที่พี่เหมียวติดมาวันแรก
วันที่สองวันที่สามที่หลังจากที่ติดมาเนี่ย

แต่ถามว่าติดได้ไหมติดได้แต่น้อยมาก
แต่น้อยมาก แต่เราอาจจะเป็นหนึ่งในน้อยมากนั้นเราไม่รู้

กังวลไปหมดแล้วใครให้ทำอะไรก็ทำหมดตอนนี้
ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนแล้วเราไปรับเชื้อได้ตอนไหน

ไปดูมวยวันที่หกมีนาคมถูกไหมฮะ
คุณแมททิวเริ่มปวดเมื่อยปวดตัวเนี่ย
วันที่สิบสองลองนับไปดิไปดูหกใช่ไหมฮะเจ็ด แปด
วันหกวันหกเองหก
จริงสิบเอ็ดก็เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วประมาณห้าหกวันอย่างที่พี่หนุ่มบอกเลย
เขาไม่ได้รู้สึกเป็นมากเขาปวดเมื่อย
แล้วเขาก็มาไปตรวจเนี่ยก็คือ
เขาบอกเขาตอนเช้าตื่นมาของวันที่สิบสองนะ

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหาคุณหมอ
ก็เช็คเลือดปรากฏ
คุณหมอบอกมาเช้าวันที่วันศุกร์ที่สิบสาม
หลังจากนั้นก็คือแถลงเลยวันที่สิบสาม
ก็คือโดยการที่อัด เขาขอตรวจโควิดหลังสุดด้วยนะ
เพราะเหมือนกับก็ไม่ได้เป็นไข้อะไรประหลาดมาก
คือหมอหมอเนี่ยตรวจสามสิบสามสายพันธุ์แล้ว

เหมือนกับไม่ได้มีอาการโควิดที่ชัดเจนด้วยซ้ำไป

แปลกหมด แล้วลิเดียล่ะ ทีนี้อ่า

ตำรวจคนหนึ่งที่เป็นเป็นในดาบ

ที่ไปดูที่ที่นนทบุรีนะค่ายสนามมวยสักอันหนึ่งเนี่ยนะที่

แล้วเขามาเริ่มมีไข้วันที่สิบสามก็ดูดิ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าวัน วันห้าวันเนี้ย
วันที่ห้าที่เขาติดเชื้อมาแล้วเนี่ยเขามีอาการไข้
แต่เขายังไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเขาไม่รู้
เขาก็เลยออกไปปฏิบัติหน้าที่กับรองสวัสสืบคนหนึ่ง
ก็ปรากฏว่ารองสารวัสสืบคนนั้นติด

แต่ว่าคนที่ไปคุกคลีกับเขาก่อนที่จะถึงห้าวันนั้น

อย่างตัวของน้องแพรวาที่ติดไป

ติดที่ไหนมา อ่าเพราะฉะนั้นย้อนกลับไป
ก็คือน้องติดสิบห้าใช่ไหมฮะสิบห้า

ยังไม่น่าติด โอกาสน้อยโอกาสมันน้อยแต่ถ้าหลังจากสิบห้าไปแล้วนี่ดิ
อันนี้ถึงน่ากลัว ใช่เพราะว่าเชื้อมันแข็งแรงแล้ว
มันมันได้อะไรนะมีมือมีขาแล้ว เลี้ยงไม่ถูก
มันมันเป็นโรคอุบัติใหม่จริงนะมันเกิดเรื่องใหม่ให้เรา

พี่หนุ่มเอาอีกแล้วสิ ผมจะบอกให้นะ

ใช่ ผมไปตรวจมา
พอผมทำข่าวทำโหนทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าไข้ผมขึ้น

เท่าไหร่วะ สามสิบแปดจุดสาม สามสิบแปดจุดสี่
พุ่งไปนู่นสามสิบแปดจุดเก้า เฮ้ย

ผมว่าทำไมแบบอากาศมันคงจะร้อนหรือเปล่า

ก็ตรวจในรถก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด

บางทีแบบผมก็อยากจะด่าไอ้เครื่องนี้เหลือเกิน

เอาแล้วไงคือผม คิดว่าเครื่องลวนเฉย

สุดท้ายก็โทรหาคุณหมอ
บอกอาจารย์ครับผมมีอาการอย่างนี้
ผมปวดเมื่อยตามตัวแล้วตาผมร้อนมากเลยตอนนี้

เช็คอีกซิเช็คเช็คเช็คแล้วเช็คอีกซื้อ
หลอดอมเลย ขึ้น สูงกว่าอีกสาม ก็เท่ากัน สามแปดเหรอ เท่ากันเลย

ไปถึงเสร็จปุ๊บก็หมอก็ตรวจเลย
ตุ๊ดแดงแบบ

ผมก็มีโอกาสเสี่ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยอาการมันเกือบแล้วไง
เพราะว่ามันมีอาการปวดเมื่อยมีอาการไอนะไอแล้วก็มีไข้มีอะไรอย่างนี้
อาจารย์ก็อยู่ก็เลยบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ควรจะต้องตรวจ
คือเขาจะประเมินเลยว่าคนนี้ควรจะหรือไม่ควร
แต่ของผมไปก็บอกเลยว่าประเมินแล้วควรก็ตรวจ
ก็ตรวจก็ก็ก็ไม่ยังไงพี่ก็กลับไปด้วยสภาพงอมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปก็ทีนี้ ประเด็นของมันก็คือว่า เออบังเอิญผมได้ไป
กับทางอาจารย์ธีรวัตรเหมจุธาทางทาง จุฬา อาจารย์ก็บอกคุณหนุ่มลองมาหาผมหน่อย ผมผมก็ไป
บอกว่าเนี่ยพอดีผมมีชุดเป็นเป็นชุดตรวจเป็นเป็นชุดคิดอันใหม่อะไรอย่างเงี้ย

แต่พอไปที่จุฬาเนี่ยแล้วพอดีว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้มีการเอาออกมาใช้นะ
ไม่ได้ออกมาใช้นะฮะทดลองอยู่คือมันอยู่ในขั้นตอนของคณะ
คือไม่ใช่คณะสิเป็นกลุ่มของอาจารย์ธีรวัตรเนี่ย
ท่านกำลังทำกันขึ้นมา มีอาจารย์แป้งอาจารย์วิบอะไรเงี้ยที่ที่เป็นคุณหมอที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
กำลังทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ทดสอบไปเนี่ย
ก็เจอก็ไม่เจออะไรอย่างนี้

ได้สัมภาษณ์ท่านอยู่แล้วก็เลยลองไปทดลองดู
อย่าให้ทดลองเลยเรียกว่าไปตรวจเลยแหละไปลองตรวจดูแล้วกัน
ยังไงคะมันเป็นเครื่องทำ ก็คือใช้
คือคือจริงแล้วเขาบอกจะใช้เข็มเจาะเจาะเลือดปลายนิ้วก็ได้
แต่ของผมเนี่ยใช้วิธีเจาะเจาะเส้นเลือด

แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบที่ตรวจปัสสาวะพี่เคยเห็นไหม ที่ตรวจคันอะ เป็นหลอดอย่างเงี้ย
ที่ตรวจคัน ที่ตรวจคันอะไรอย่างนี้
เวลาที่แบบหยดฉี่ลงไปมันจะขึ้นใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่อันนี้เหยาะเป็นเลือดลงไปในรูเล็กข้างล่าง

มันหมายถึงว่าเครื่องตัวนี้เริ่มทำงานแล้ว

คือมันเป็นภูมิเป็นภูมิคุ้มกันของเป็นการตรวจภูมิอะ
ว่าเราเนี่ยรับเชื้อโควิดมา

นี่คนไทยผลิตเหรอ ใช่

เป็นกลุ่มคุณหมอของอาจารย์อาจารย์ธีรพัฒน์นี่แหละ
ถ้ามันตรวจได้เร็วขนาดนั้น

แล้วเขาเคยตรวจก่อนคุณเนี่ยติดก็คือเห็นเลย
ใช่ ผมให้ดู อันนี้แล้วกัน อะ นี่ อันนี้นะ อะอันนี้ของผมนะผมให้ดูได้อะอันนี้ของผมนะ ไม่ขึ้นตรงตัวที
คือต้องบอกนะครับว่าตอนนี้มันมีของจีนเข้ามาขายเหมือนกัน

เลือดอันแรกอันที่อยู่ทางซ้าย
อันนี้คือของผมทั้งคู่ ข้างซ้ายอันนี้อันนี้นะ อันนี้อันนี้แคปไว้ให้ผมหน่อยดิผมขี้เกียจถือ อยู่ทางซ้าย

แคปไว้ยัง แคปได้ไหม อะโอเคไม่เป็นไรผมถือไว้ก็ได้ อันนี้นะ
โอเค ข้างนี้นะข้างนี้คือสามารถบอกได้ว่าเราติดมาเนี่ยห้าวัน ภายในสามถึงห้าวัน

ประมาณสามถึงห้าวันสี่ถึงห้าวันตัวนี้ข้างนี้สี่ถึงห้าวันข้างนี้ถ้ามันขึ้นตัวทีมาเนี่ยนะฮะ

ตัวทีเนี่ย ไม่มันจะเป็นขีดไง อ่ามันขีดไงถ้าตัวเนี้ยก็คือเอ่อหมายความว่าติดมาประมาณสิบสามถึงสิบสี่วัน มันบอกอย่างนี้เลย ถ้ามันขึ้นถึงตรงตัวทีติด เอาเป็นขีด โอ้
ก็คือบอกว่าชุดนี้มันกำลังทำงานอยู่ที่บอกไป คือถ้าเป็นสองขีดเนี่ย ก็คือติดอยู่ในข้างนี้คือติดอยู่ในช่วงของ สี่ถึงห้า วันช่วงนี้คือติดมาแล้วประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วัน โอเค
แล้วของคุณเนี่ยผลมันคืออะไร ปกติไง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
คือสองขีดหมายถึงติดมาเจ็ดถึงสิบสี่วัน
คือก้ำกึ่งระหว่าง สี่ถึงห้า กับ สิบสี่

บอกได้แบบนี้เลยก็ดีเนอะถ้าทำแบบออกมาได้

อาจารย์แกบอกเลยว่าผลอันนี้คือค่อนข้างจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เลยนะครับก็คือเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่า
จะออกมาในรูปแบบไหนยังไง

แล้วที่คุณไปสามสิบแปดอะไรนั่นเกิดจาก

พอตอนเช้าปุ๊บผมก็เลยอันนี้ผมทราบอันนี้แล้ว
ผลของผมเสร็จ ผม ก็โอเคผมก็ ผมก็สบายใจละแต่ยังไม่ได้ของรามา
ว่าเออผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่หมอบอกว่าไม่น่าจะใช่
แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นสองขีดหรือสามขีดถูกไหมฮะ
มันขึ้นแค่ขีดเดียวก็คือชุดนี้มันทำงานเท่านั้นเอง
ตอนเช้าอาจารย์ที่รามาก็เลยแจ้งผลกลับมา
ก็ส่งผลมาให้ก็ปกติคือไม่ไม่ได้เป็น
ความร้อนกับปวดเมื่อยของคุณอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ ทีละทีละอันนะ ตกนอนตกหมอน
นี่นะคืออันนี้ก็คือจะเป็น ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็น
อันนี้ที่รามา อันนี้เนี่ยนะฮะนี่ที่รามาก็คือบอกเลยว่าเนี่ย
ก็คือไม่ติดไม่มีเชื้อโควิดนะครับ
แต่ผมตรวจไวรัสสามสิบสามสายพันธุ์ไปด้วย
ใช่ ถูกค่ะ ถูกไหม ผมไปเจอติดอยู่ตัวหนึ่ง
พี่เหมียวเดี๋ยวพี่เหมียวมีขนาดกระถึงกับขนาดกับพังงะ
ไหนคะพี่ มันชื่อว่า อะไรวะ
มอเล็กเซล่ามอเล็กเซล่า
หมายถึงอันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มของไข้หวัดสายพันธุ์หนึ่ง

เป็นไวรัส วันนี้ผมจะสตาร์ทยากินวันแรก

แต่คืออยู่ในกลุ่มของของการเป็นไข้หวัด

ทำให้ปวดกระดูกลงปอดลงอะไรอย่างนี้

ใช่แต่ผมกินยากินอะไรนะ

ผมโคตรทุกข์ระทมใจเลยผมบอกจริง

ไม่คือตอนเช้าเนี่ย มันมีทีมงานโทรเข้ามาหาผม
ทีมงานของโหนกระแสบอกว่า
พี่น้องคนหนึ่งเขาอยากคุยกับพี่
พอดีว่าพ่อเขาเสียชีวิตเป็นคนขับรถทัวร์แล้วหาวัดไม่ได้
ที่คุณหนุ่มเคยพูดถึงคุณลุงคนนี้ตั้งแต่แรกที่บอกอยู่ในเครื่องช่วยหายใจ
สุดท้ายแล้วนะฮะก็ผมก็เลยให้ทางทีมเนี่ยติดต่อ
ไปทางผอที่มินบุรี ให้ช่วยหาวัดให้ ค่ะ
ก็หาวัดได้ก็เลยคุยกับน้องน้องก็ชื่อพึ่ง
น้องก็บอกว่าหนูไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไม่มีวัดไหนรับเลย
เพราะว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ผมก็เลยพยายามติดต่อไปแล้วก็
ได้คุยกับอาจารย์หลายคนอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่า

เป็นเป็นแบ็คอะเออซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใส่ในโรงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวดได้วันหนึ่งแล้วก็แล้วก็เผาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของน้องเขาเนี่ยที่โคตรน่าสงสารกว่านั้นคือ
ตอนที่พ่อเขาเป็นเนี่ย แม่ของเธอเนี่ยทำงาน
ปรากฏที่ทำงานให้ออกจากงานเพราะพ่อเนี่ยเป็นโควิด
ยังไม่รู้ไม่ให้ตรวจไม่ให้เติดเลยเลยให้ออกเลย ให้ออก
เดี๋ยว ก่อน เนี่ยพี่คือโอ้โหแบบผมขอโทษนะแบบ
ชีวิตมันประสบมากอะแบบนี้มันแย่
มากอะ เออผม ผมก็ เลยเมื่อ วานสุดท้าย ไม่ใช่ สิ ทำอย่างนี้ไม่ได้

ก็โอนเงินของผมเองไปให้แกให้ลูกให้น้องคนนี้
เอาไปเอาไปทำจัดเรื่องของงานศพ
แล้วก็ไปเรียรายเงินเพื่อนเพื่อน นะฮะก็ช่วยกันอีกก้อนหนึ่งเนี่ย อืม

แม่ยังตกงานจนบัดนี้เลยเหรอคะ คุณแม่ยังตกงานจนบัดนี้ อะไรนะฮะ ใช่ใช่
ใช่วันนี้พ่อรู้สึกพ่อเพิ่งจะเผานะครับก็ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่ง
เมื่อวานแกก็โทรเข้ามาหาผมในรายการแกก็บอกว่าเอออย่างนี้อย่างนี้ก็มีคนดราม่านะว่า
เอาอีกแล้วเนี่ยไปสัมภาษณ์เออเขาเพิ่งพ่อเขาเพิ่งตายไปสัมภาษณ์ทำไมออกออก รายการอะไรเงี้ย อ้าว
ซึ่งจริงไม่ใช่เลยนะ คือที่ผมยอมที่จะสัมภาษณ์ให้น้องโฟนอินเข้ามาในรายการเนี่ย
เป็นเพราะว่าผมอยากให้สังคมได้รับรู้ว่าชีวิตเธอเป็นยังไง
แล้วมันจะเป็นบทเรียนสำหรับคนต่อๆไปว่าคุณอยากให้คนอื่นเป็นแบบนี้อีกเหรอ อืมอย่าทำ
เรื่องเนี่ยมันก็จำเป็นต้องนำเสนอเพื่อถอดบทเรียนให้กับคนอื่นว่า
ถ้าเป็นญาติพี่น้องคุณเป็นแบบนี้บ้างวัดจะไม่รับเหรอ
แล้วชีวิตเขาทุกข์ระทมแบบนี้แค่เขาพ่อเขาติดโควิดแต่มึงต้องไล่แม่เขาจากงานอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งจริงอันนี้เป็นเรื่องที่คุณพึ่งเขาอยากจะอยากจะบอกเล่าให้ฟังอยู่แล้วด้วย
ผมจำเป็นต้องนำเสนอแต่ก็จะมีคนมาดราม่านี่เห็นไหม พ่อเขาตาย

คุณพึ่งเขาอนุญาตให้เห็นหน้าคุณพ่อได้ด้วย

วันแรกที่พวกเราใส่หน้ากากยังโดนเลย

มันไม่ใช่กูเห็นนิดนึงกูแม่งเป็นนักสืบกู ต้องเล่นมึงก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ถูกใจ
พอทีเถอะไอ้วิธีแบบนี้คือชีวิตเราแม่งจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ข้างหน้า
ถูกป่ะมันต้องช่วยกันต้องต้องช่วยกันคิดไม่ใช่กูจะติแม่งทุกเรื่อง
เห็นอันนี้กูไม่ถูกใจหน่อยขัดหูหน่อยกูได้ยอดไลค์กูได้ยอดรีทวิต
กูได้อะไรอย่างเงี้ยกูเอาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แม่งเพ้อเจ้อพูดจริง
ขอโทษนะครับผม ขออนุญาตผม ฟังผมพูดแล้วมันขึ้น เออเห็นไหม

มันขึ้นขอโทษกสทช หลายคนก็ช่วยกันหลายคนก็ช่วยกันอย่างที่พี่หนุ่มพูดไป
อย่างคุณชมพู่อรยาก็บริจาคเงินด้วยเหมือนกัน
ช่วยเหลือนะคะซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยโควิด
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ ครับ
เอาล่ะค่ะเรียกว่ามีหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิง
ก็ร่วมช่วยกันบริจาคอย่างคุณชมพู่อรยาเอง
ก็ซื้อเครื่องช่วยหายใจให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ

สำหรับคุณชมพู่อารยาที่ล่าสุดประเทศไทย
ก็อยู่ในวิกฤตของโรคระบาดโควิด๑๙
ก็ทำให้หลายโรงพยาบาลที่รองรับรักษาผู้ป่วยอยู่ตอนนี้เนี่ย
ขาดเครื่องมือประสบปัญหาเครื่องมือ

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ร่วมบริจาคเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท
มอบให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
เพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจระบบปิด
โดยคุณหวานเจี๊ยบ เอ้า อะไร อะ อุ๊ย เดี๋ยว ขอโทษนะ อะไรนะอ้าว คุณมดดำ

อยู่ดีโทรเข้ามาพอรับปุ๊บด่าผมใหญ่เลยแล้วก็อะไรไม่รู้

แสดงว่าไม่ได้อยู่หน้าจอเลยไม่รู้ สงสัยยังไม่รู้อะ
คุณหวานเจี๊ยบค่ะผู้จัดการส่วนตัวของคุณชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพ
พร้อมกับเขียนข้อความในอินสตาแกรมบอกว่า
กราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
และศาสตราจารย์ในแพทย์พรชัยสิมโรธ
ผู้ช่วยคณะบดีฝ่ายกิจการพิเศษ
สละเวลามารับเงินบริจาคของคุณชมพู่อรยาในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ

เครื่องช่วยหายใจรุ่น Advanced Server ระบบปิด
จะทำงานได้ดีกว่าระบบเปิด
ช่วยผู้ป่วยโรคโควิดได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าค่ะ
ขอบพระคุณแทนชาวรามาด้วยนะคะ
ขณะที่คุณเบลล่ารานี
หลังจากเจ้าตัวก็ปรึกษากับพี่หมอกล้องพี่หมอกล้องสรวิทย์นะคะ
เรื่องของการจัดหาชุดป้องกันการติดเชื้อให้กับแพทย์

ด้านพี่หมอกล้องเองก็เลยโพสต์ภาพของสาวเบลล่า
ได้ทำการบริจาคเงินจำนวนห้าแสนบาท

กราบขอบพระคุณน้องสาวที่น่ารักที่สำคัญคือเสมอต้นเสมอปลายด้วย
บุคลากรของโรงพยาบาลพระมงกุฎทุกคน
สำหรับพี่บุญคุณครั้งนี้จะไม่มีวันลืม
จะหาโอกาสตอบแทนให้อย่างสะสมนะ
รักรักมากรักมากที่สุดน้ำตาไหลพี่หมอกล้องบอกแบบนี้
กล้องอย่าใช้คำว่าสะสมมันไม่ใช้กับการตอบแทนบุญคุณหมอกล้อง

หมอกล้องคะวันนี้เนี่ยทางพี่ก็ทางพี่เป็นกลุ่ม
พี่ก็ได้รับการได้รับการได้รับข้อมูลข้อความจากทางโรงพยาบาลแม่ลานยาลา

แล้วก็ที่ยาลาตอนนี้ติดไม่ใช่ยาลาค่ะปัตตานี
ตอนนี้ติดอยู่ ยี่สิบหก คนสูงมากในจังหวัดนะฮะ
แล้วก็คนที่กลับมาจากมาเลเนี่ยก็เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยเยอะมาก
โดยที่คุณหมอไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือป้องกันตัวเลย
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รับแล้วก็หาซื้อไม่ได้
ก็เลยรวบรวมกันพยายามจะหาหน้ากากซึ่งหายากเหลือเกิน
เพราะเขาบอกว่าหน้ากากพอเราถึงแบบว่าไม่จริง
เราหาที่ไหนก็ไม่มีแล้วแม่เนี่ยพี่หาที่ไหนก็ไม่มี

ด้วยเพราะว่าเขาต้องตรวจเขามีเหลืออยู่สิบชุด
แล้วก็เลยคลินิกทางน้องคิมคิมเบอร์รี่ก็ได้เครื่องอบฆ่าเชื้อ

คิมก็ส่งไปแล้วสองเครื่องที่โรงพยาบาลแม่ลานที่ปัตตานี

พอรู้ข่าวตอนเช้าตอนบ่ายส่งเลย

ก็ช่วยให้กำลังใจคนที่จะต้องอยู่บ้านนะฮะ

แต่นี้คนบันเทิงหลายคนก็เลยเชิญชวนให้อยู่บ้านกัน

เราไม่มีทางหยุดได้ค่ะถ้าเราออกไปรวมกลุ่มกันเยอะ
เยอะอย่างนี้ฮะล่าสุดคุณโป๊ปก็โพสต์ภาพกิจวัตรประจำวันของเขา

อยู่บ้านต้องทำอะไรบ้างนะคะ
ระบุข้อความว่าชีวิตพี่ตอนนี้แฮชแท็ก
ถ้าไม่มีความจำเป็นอยู่บ้านกันนะครับ
แฮชแท็กอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
งานนี้หลาย ๆ คนก็ อืม

ส่วนใหญ่คนก็จะใช้ชีวิตอยู่บนเตียงนอนแบบคุณโป๊ปนี่แหละ

ใช่ตอนนี้ก็อยู่บ้านช่วยชาติกันก่อนนะคะ

คุณแต้วคุณเต้า ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เรื่องเลยผม อีนี่
โควิดอย่างเดียวผมตอนนี้อ๋อ
คุณแต้วเขามี ข่าว ว่า ว่าเขาจะ เลิกกับแฟน ไม่เลิกเลิกไหมต้องถามคุณหนุ่ม คุณ แต้ว อ้าว สุดท้าย ไม่ตกลงเลิกเหรอ ยังใช่ไหมเออ คือ
ไม่ผมไม่รู้ ยังไงอะข่าวออกมายังไงเพราะมันมีกระแสออกมายังไงกัน
เนี่ยอันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะ ลุ้น ลุ้น มากตึง มาก เมื่ออ่าน สัม เมื่อ อ่านสัม ความ อะไร อ๋อเมื่ออ่านสัมภาษณ์ความสัมพันธ์รักสิบสี่ปีของชีแต้วกับชีเนี่ยลุ้นมาก ตึง มาก ความสัมพันธ์ เมื่ออ่าน สัมพันธ์เมื่ออ่านสัม สัมภาษณ์อ่า
ต้น ในตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามีข่าวเมาส์ออกมาหลายครั้งนะว่า เลิกกับห่างกันเออ
ชีเต้ายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคืออยู่ในช่วงคุยกันหาทางแก้ปัญหา ถามว่าจับมือกันอยู่ใช่ไหมก็พยายามอยู่ค่ะ อืม
ยังประคองกันอย่างนี้ ไป ได้อยู่ ยิ้มอ่อน นะ แสดงว่าสถานการณ์ห้าสิบหก ไอ้ตรง เล็บตรงตรงวงเล็บนี่แหละยิ้ม อ่อนๆ

มีคนลุ้นคู่ให้แต่งทั้งคู่ให้แต่งงานสักทีอะไรอย่างนี้

ไม่เคยคาดหวังไม่มีแบบในจินตนาการด้วย
เพราะว่าเราก็เห็นกันเป็นเพื่อนกันมาตลอดเลย

อยากจะบีบมือให้กำลังใจ อยากจะบีบมือให้กำลังใจอ่าเนี่ยนะฮะ

ก็คือจะมีคนไปเป็นกระแสไปไปต่อว่าต่อขานว่าเอ๊ะเอ่อ

ทำไมถึงได้ถึงพูดแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ

แถมงานนี้ยังเดินหน้าโชว์สเต็ปแดนซ์เทพ

ค่ะเนี่ยนะฮะอยู่บ้านเพื่อหยุดโรคอยู่บ้าน
ขอโทษทีผมมองไม่เห็นตาผมไม่ดี อย่าใส่หน้ากากไปถึงลูกตา
เอออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เออ คือเป็นหน้าที่ เราอยู่บ้านเอ่อ
อยู่บ้านช่วยชาติงานนี้ก็ทำเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามา
คอมเมนต์กันเพียบเลยเนี่ย มีคนเลียนแบบนะน้องพิมเขาก็ทำนะ
เขาใส่แอปนี้แล้วเขาเต้นแล้วมันจะเหมือนเต้นกันหลายคนพวกสาวๆก็ทำอ่า
ใส่หน้ากากปิดไปถึงนี่มันก็จะมึน ตรงนี้มันบางสายตาพี่ไหม
เห็นคุณใบเตยก็เต้นแบบนี้กับน้องเขาแล้วก็ออกมาเป็นแบบหลายคนแบบนี้

ช่วงนี้คนอยู่บ้านไงพี่ก็หาอะไรเล่นกัน

ตั้งแต่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตมาเนี่ยน้องแต้วเนี่ย
เขาก็ฝึกเต้นตลอดนะกับคุณครูเนาะ

ช่วงหน้าโตโน่ประกาศหยุดโครงการ

พี่เมียวพี่เมียว หนุ่มทำไม อะไรพี่หนุ่ม
ทำไมอะพี่มดดำก็ดูเราอยู่ คุณไม่ได้มีอาการอะไรเลย

เขาพูดเลยว่าช่วงนี้พี่มดดำเขาไม่ให้ใครเข้าบ้านเลย
ใช่แล้วเขาไม่ให้ใครเดินตามเลยนะบริวารไม่มีแล้วนะ ไม่มี คนติดตามไม่มี ไม่ให้นั่งรถไม่เลย ห่างหมดตอนนี้ห่างหมด
เมื่อวานเห็นยืนกดลิฟต์อยู่คนเดียวเอามดดำแล้ว ไม่มีคนติดตาม เมื่อวานเขาลงลิฟต์พร้อมหนูแล้วหนูถาม ไม่คือไม่ใช่โรคหรือเปล่านิสัยน่ารังเกียจหรือเปล่า อาจจะเป็นนิ
สัยน่ารังเกียจก็ได้ เหรอ ปกติเขาจะเต็มเลยนะ ไม่มีไม่มีไม่มีพี่มดบอกตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
เราเห็นโตโน่ว่ายน้ำอยู่หลายวันแล้วนะ แล้วก็บาดเจ็บหนักเลยสองวันมานี่ตอนนี้นะคะโตโน่ก็ประกาศหยุดแล้วอืมใช่สุดท้าย เนาะ
พลวยพลวย พลวยพลวยนี่ไงอ่านดิ อะไรนะ
ไม่คุณคุณคุณพูดชัดเพราะมันติดหน้ากาก เพราะ
พอพาลอลิงวอแหวนยอยักษ์อ่านว่าอะไร
พลวย แล้วมันต่างกันยังไงทีนี้ไม่ติดหน้ากากนะอีหอยหลอด
ล่าสุดโตโน่ประกาศยุติการไหว้ชั่วคราวโดยสาเหตุจากพิษไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
แต่ไม่มีอะไรต้องเสียดายเพราะเราทำอย่างเต็มที่สุดกำลังแล้ว
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีกครั้งนี้ด้วยสถานการณ์ต่าง
จำเป็นต้องปฏิบัติตามเรื่องของโควิดตั้งแต่เริ่ม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สาเหตุว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ต้องเริ่ม
เพราะว่าต้องการเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราเลย
หวังว่าในห้าหกวันนี้เราดีใจที่ได้สร้างรอยยิ้มแล้วก็กระแสที่ดีนะคะ
ก็ให้กำลังใจโตโน่เดี๋ยวเหตุการณ์ดีขึ้นแล้วมาเริ่มกันใหม่

เอาล่ะวันนี้เราไปกัน พบกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว